ติดตามข่าวกันต่อนะคะ เรื่องของปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียล
เขามีฉายานะประหลัดจิ๊บจิ๊บนะคะที่บอกว่าหนุ่มลาวผ่าขับรถฝ่าด่านมีกัญชา
เรื่องนี้แค่จิ๊บจิ๊บล่าสุดมีการโพสต์ Facebook นะคะ อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นยาวเหยียดเหมือนกันนะคะ
นี่คือข้อความที่นายพงพันธ์วิเชียนสมุทรประหลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ออกมาชี้แจงแล้วก็ขอโทษคนในสังคมนะคะกรณีที่พูดว่าก็แค่มีกัญชาติดตัวเพียงจิ๊บจิ๊บ
โดยนายพงพันธ์ค่ะก็เขียนข้อความอธิบายเหตุผลยาวเหยียดถึง สิบห้า ข้อ
สรุปเนื้อหาได้ว่าก็ได้เฝ้าติดตามเหตุการณ์ในวันนั้นอย่างใกล้ชิดนะคะ
พอจับกลุ่มได้ก็เลยรีบตามไปดู พบว่าคนขับเนี่ยไม่กล้าลงจากรถค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีชาวบ้านมุงดูนับร้อยคนนะคะตำรวจต้องควบคุมสถานการณ์
พ่อแม่ของเด็กนั่งเครื่องบินมาจากลาวเด็กจึงยอมลงแล้วก็พบว่ามีกัญชาค่ะ
ระหว่างนั้นกลัวว่าจะวุ่นวายก็เลยตัดสินใจชี้แจงเพื่อที่จะป้องกันเหตุร้าย
โดยชี้แจงว่าคนขับป่วยจิตและเห็นว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
จึงพูดไปว่าเป็นเรื่องน้อยนิดจิ๊บนะคะ
คือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คือหนุ่มชาวลาวคนนี้เนี่ยก็ขับมาฝ่าด่าน
ตำรวจนี่ถึงขั้นต้องยิงรอบคันยิงล้อด้วยนะคะ
ก็เลยค่อนข้างมีคนมามุงดูเยอะว่าเอ๊ะเหตุการณ์อะไรขึ้น
ประหลัดเขาก็พยายามอธิบายว่าที่เขาบอกว่าจิ๊บเนี่ย
เพราะมันเทียบกับสถานการณ์ว่าจะต้องสูญเสีย
รถยนต์หรือว่าเสียอันตรายต่อชีวิตมูลค่าเกือบแสน
มันน้อยกว่าค่าลงโทษปรับกับการที่มีสารเสพติดในครอบครองของประเทศไทย

นะคะ ซึ่งปลัดก็ยืนยันค่ะว่าการทำงานของตัวเอง
ยึดถือหลักนิติศาสตร์หลักรัฐศาสตร์แล้วก็หลักข้าราชการ
รวมไปถึงหลักสิทธิมนุษยชนนะคะ
ซึ่งการเผยแพร่คลิปโดยไม่นำเสนอเรื่องทั้งหมด

ขอย้ำเลยว่าไม่เคยรู้จักชาวลาวกลุ่มนี้
ไม่เคยได้รับผลประโยชน์ใดเลยแม้แต่บาทเดียว
ถ้ามองว่าแต่ว่าถ้าคนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมองว่าเป็นการช่วยเหลือคนลาว
ก็ต้องขอโทษชาวไทยทุกคนด้วยนะคะ
ซึ่งหลังคำชี้แจงเนี่ยก็มีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์

แต่บางคนก็มองว่าเป็นไปได้หรือ
ที่ตำรวจจะรอจนพ่อแม่ของนักศึกษาบินมาจากลาว

ในโพสต์เนี่ยก็เขียนเล่าเหมือนกันว่า

จนกระทั่งพ่อแม่รู้เรื่องพ่อแม่เป็นนักธุรกิจ
บินมาจากลาวมาลงที่สนามบินดอนเมือง
แล้วก็ขับรถมา

ถ้าไม่มีคำสั่งแบบนี้รอพ่อแม่มาขนาดนี้
เรื่องจิ๊บทำไมแปลกจัง
หลัดคนนี้ถึงออกตัวแรงขนาดนั้น

เหตุใดคนขับถึงมีใบขับขี่

บอกว่ามีใบเหมือนกับว่าจากแพทย์เขายืนยันมาว่ามีปัญหาเรื่องของสภาพจิตจริงอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ว่าในโพสต์ของประหลัดเนี่ยก็มีภาพใบรับรองแพทย์นะ
ว่านักศึกษาชาวลาวคนนี้มีอาการป่วยทางจิตแล้วก็ได้รับข้อมูล
หลัดเขาบอกว่าได้รับข้อมูลมาจากพ่อแม่บอกว่านักศึกษาคนนี้มีอาการคล้ายๆหลอนๆจิตวิตกกังวลตลอดเวลา
เหมือนต้องทานยาอย่างต่อเนื่อง

คนยกมาแบบเทียบกับทุกเคสตลอดเลย
นะคะติดตามกันต่อนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ